อีกหนึ่งเขื่อนที่เขาเฝ้าระวังกันอยู่ก็คือ

ตกลงมันจะล้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าน้ำ

และพรุ่งนี้มีสิทธิ์ที่น้ำจะล้นสปิลเวย์ด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์กันนะคะ

รายงานมาจากเขื่อนแก่งกระจานค่ะ
ค่ะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ

ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และประเมินสถานการณ์ว่าน้ำในเขื่อนแก่งกระจานนะคะ
จะล้นสปรีเวย์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ

เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์ลุ่มน้ำเพชรชบุรี
ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากนั้นนะคะก็ได้ขึ้นฮอบินสำรวจสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเพชรบุรีเหนือเขื่อนแก่งกระจาน
และเส้นทางการระบายน้ำออกจากเขื่อนแก่งกระจานทั้งสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี
ตั้งแต่บริเวณท้ายเขื่อนจนถึงปลายแม่น้ำเพชรบุรี
ก่อนที่จะลงพื้นที่มาดูการระบายน้ำเขื่อนแก่งกระจาน
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ปริมาณน้ำยังไหลเข้าเขื่อนอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าน้ำจะล้นสปิลเวย์ในวันพรุ่งนี้
และจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่กับสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี
ตั้งแต่อำเภอแก่งกระจานไปจนถึงอำเภอบ้านแหลม
พรุ่งนี้ประมาณเที่ยง
น้ำอาจจะเริ่มไหลข้ามสันสปินเวย์ไป
ด้วยอัตราที่ ประมาณสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

สูงขึ้นเท่าไหร่ทราบว่าประมาณสักสามเมตรกว่า
จากนั้นปั๊บมันก็จะเข้าไปที่เขื่อนเพชรจากเขื่อนเพชรจากนี้ไปประมาณ
กิโลเมตรนะครับถามว่าใช้ระยะเวลาประมาณสิบประมาณสิบชั่วโมง
แล้วก็จากเขื่อนเพชรก็จะมีมีไปวิ่งสองทาง
ทางหนึ่งก็คือเข้าไประบบชมประธาน
นะครับและอีกทางหนึ่งก็คือเข้าไปสู่อำเภอเมืองเพชรบุรี
เลขาธิการสทนชนะคะจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้เตรียมพร้อมรับมือ โดยเฉพาะพื้นที่ ห้า อำเภอ ซึ่งประกอบด้วย อำเภอแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด
เมืองและอำเภอบ้านแหลมให้ยกของขึ้นบนที่สูง
เนื่องจากปริมาณน้ำเท่ากับปีที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้น
ตอนนี้เองเราประเมินสถานการณ์นะฮะจาก
จากที่ตัวเขื่อนแก่งกระจานถึงเขื่อนเพชรเนี่ยนะครับ
มันปีแล้วไม่เกิดใช่ไหมครับ
แต่ว่าปีที่แล้วมันเกิดที่เขื่อนแก่งแม่ประจันแทน
แต่ว่าปีนี้คงจากนี้ไปแก่งกระจานไปถึงข้างล่างเขื่อนเพชรเนี่ย
แน่นอนอันนี้จะมีผลกระทบนะครับ
ถามว่ายาวนานไหมประเมินสถานการณ์ไว้ว่าคงประมาณสักหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ

แล้วก็จากนี้ปั๊บเนี่ยจากเขื่อนแก่งกระจานลงไปข้างล่างเนี่ย
สถานการณ์จะใกล้เคียงเบื้องต้นนะฮะจะใกล้เคียงปีที่แล้ว

แต่ว่าณขณะนี้เองอีกประมาณวันจันทร์ก็คือ สองสาม วันข้างหน้า
มันจะอาจจะมีน้ำไหลส่วนหนึ่งเข้าไปที่ที่อำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ
เมืองเพชรชบุรี ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เคยถูกน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมา
และยังเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ซึ่งวันนี้เมื่อช่วงเที่ยงนะคะ
มีรถจากเทศบาลเมืองเพชรบุรีได้ประกาศเสียงตามสาย

น้ำจากเขื่อนแก่งกระจานจะไหลเข้ามาในตัวเมืองค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านนะคะก็กำลังช่วยกัน
นำถุงกระสอบทรายที่ใช้จากปีที่แล้วมาเปลี่ยนกระสอบใหม่
เพื่อเตรียมเอาไว้ป้องกันน้ำท่วม
เพราะกลัวว่าจะหนักกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ
ทางทางจังหวัดเขาก็ มีรถออกประกาศ
ว่าว่าให้เตรียมตัวเพราะน้ำเปิดจากแก่งกระจานไปแล้ว ทั้งทรายทั้งกระสอบเลยปะคะ อืมได้เอามากี่กระสอบเนี่ย ใช่ค่ะ อันนี้เอามา
ห้ากระสอบก็แบ่งมาเพราะว่ายังมีกำลังพลที่
จะต้อง แบ่งทรายไปอีกใช่ก็จะเป็นในในกลุ่มของชุมชนทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้เราได้เตรียมคิดจะยกขึ้นย้ายของ ใช่ใช่ก็ต้องยกเพราะว่ามีพวกคอมพิวเตอร์สำรองไฟ
สำหรับแผนฉุกเฉินของจังหวัดนะคะ
ตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือ
เครื่องสูบน้ำและเครื่องดันน้ำตามจุดต่างๆแล้ว
ในวันพรุ่งนี้นะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ได้ขนอุปกรณ์กู้ภัยรวมถึงกำลังพลนะคะ
มาไว้ที่ศูนย์อำนวยการภัยพิบัติศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี